ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเรื่องนี้สร้างความสะพรึงกลัวให้กับชาวบ้านที่จังหวัดลพบุรีนะ
เพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นไม้ที่จะให้ดูต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าสร้างความเฮียนให้กับชาวบ้านมากเลยค่ะ
ดูแล้วก็วางเวงนะ แล้วทีมงานเขาช่างได้เลือกเสียงเลือกซาวดึงดึงดึงดึงดึงดึงดึงนี่อารมณ์แบบเนี้ยนึกว่าฉลามจะโผล่มาเลยนะ
มันเหมือนแบบเป็นจุดพีคอะอีกนิดเดียวผีจะพลวดออกมา

ภาพบรรยากาศก่อนนะคะว่าบรรยากาศก็แอบวางเวงแล้วต้นไม้ก็ใหญ่มาก
คือเป็นต้นที่ใหญ่มากแล้วก็ดูน่าเกรงขามมากจริง
ต้นนี้ก็คือต้นไสนี่แหละแล้วก็มีต้นโพอยู่คู่กันเขาบอกว่าอยู่คู่กันมาห้าสิบปีน่าจะเกินห้าสิบปีด้วย
สูงสักประมาณสามสิบเมตรนะคะและอยู่ภายในหมู่บ้านโคกขยายตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
มันก็แผ่กิ่งก้านสาขาไปนะรากไซก็ช้อนชัยปกคลุมบ้านเรือนกำแพงถนนจนหลังคาบ้านเรือนของชาวบ้าน
พังเสียหายไปเป็นสิบหลังคาเรือนแล้วจ้า ก็เข้าใจ
มันก็ช้อนชัยไปอะนะคือเขาถึงบอกว่าต้นไม้ใหญ่เวลาอยู่ใกล้บ้านมันจะทำให้บ้านพังได้
นิ่งนอนใจเรื่องนี้ก็มีการว่าจ้างให้คนมาตัดทิ้งหรือว่าลื้อถอนต้นไม้เนี่ยไป
ไม่เอาถอยหนีกันหมดเลย
เพราะเขาเจออาถรรพ์แม่ไซทอง

ว่าเขาพูดว่ายังไงกันบ้างสำหรับเรื่องนี้
ก็มีอะถ้าต้นไม้มันก็มีทุกที่แหละ

แต่ถามว่าหนูหนูหนูเห็นเขาไหมหนูไม่เห็นหรอก

อะ ที่เขามาดูอะ มัน แน่นแน่นหน้าอกแบบเหมือนเขายะ สาวเลยเฮ้ย ใต้ขึ้นมาเลย

เหมือนมาสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง

อันนี้ใช้วิจารณญาในการรับชมนะคุณผู้ชม

เขาโดนว่าจ้างมาตัดต้นโพต้นไสใช่ไหม
แล้วเขาก็มีอาการแน่นหน้าอกตั้งแต่วันแรกที่มาเลย
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำพิธีรื้อถอนใด
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยมีการรู้แล้ว

นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดถอนเลยค่ะ
แล้วจู่ขณะทำพิธีเนี่ยก็มีตัวต่อ
บินออกมาจากโพรงแบบจำนวนเยอะมากเลย
ก็อยู่ไม่ได้หรอก ถ้าตัวต่อ มา อยู่ไม่ ได้ วิ่งหนีไปและหลังเสร็จ

ตามหลักนะเวลาทำพิธีมันจะจุดทูบมันจะมีควัน

ต่อที่มันอาศัยอยู่ในนี้อยู่แล้ว
มันก็เลยบินแตกออกมา
ส่วนพระสงฆ์นะคะที่ท่านมาทำพิธีให้
ก็บอกอย่างนี้ว่าขณะที่สวดมนต์เนี่ย

ขนลุกเลยมองหน้ากันเลิกลักเลย
แต่ก็สวดก็ทำพิธีไปจนแล้วเสร็จนะคะ

แม่ไซทองนี่ถ้าจะเฮียนจริง
ต้องต้องทำการจุดทูปเสียงทายซะเลย
มันเกี่ยวอะไรครับเนี่ย จะได้ลดความน่ากลัว

เนี่ยใช้ไฟแรงเกินไป

ดำเลยนะ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นไฟแรงเกินไป
หรือเปล่า แต่ทำไมมันกลับหัวกลับหาง
เห็นไหมมันเหมือนมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกันอย่างนี้ มันเหมือนแบ่งครึ่งตรงกลาง

จบจบข่าวนี้แต่เพียงเท่านี้

มันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ